ส่วนอาการล่าสุดนะคะของผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นศาลจังหวัดยะลา
ก็พ้นขีดอันตรายแล้วตอนนี้ก็รู้สึกตัวด้วยแล้วนะคะ
โดยในวันนี้เลขาธิการศาลยุติธรรมเตรียมเดินทางเข้าเยี่ยมค่ะ
พร้อมยืนยันด้วยนะคะว่ากระบวนการพิจารณาของศาลเนี่ย
ไม่สามารถแทรกแซงได้
มีรายงานจากสำนักงานศาลยุติธรรมเปิดเผยอาการล่าสุดของนายคณากรเพียรชนะ
ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นศาลจังหวัดยะลา
ที่เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดยะลา
หลังยิงตัวเองภายในศาลจังหวัดยะลาว่า

แต่ว่ายังคงอยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิด
ของคณะแพทย์ครอบครัวและศาลจังหวัดยะลา
ทั้งนี้ประธานศาลฎีกาเลขาธิการ
สำนักงานศาลยุติธรรมและผู้บริหารศาลยุติธรรม
ได้แสดงความห่วงใยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับครอบครัวของนายธนากรเพียรชนะ
แล้วก็มีการติดตามดูแลอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับทางด้านนายสารวุฒิเบนจกุลนะครับ

เปิดเผยว่าวันนี้เนี่ยจะเดินทางลงพื้นที่ไปยะลาครับ
เยี่ยมอาการของนายธนกร
ส่วนกรณีที่มีการเผยแพร่นั้น
เรื่องของคำพิพากษาถือว่าเป็นความลับนะครับ
ไม่สามารถที่จะเปิดเผยก่อนการอ่านคำพิพากษาได้

ยังชี้แจงกระบวนการพิจารณาคดีว่า
ในคดีที่มีโทษสูงคดีสำคัญ
กฎหมายพระธรรมนูลอธิบดี
มีสิทธิ์ที่จะตรวจสำนวนคำพิพากษาก่อน
ถ้าไม่ได้ขึ้นไปนั่งพิจารณาคดี
หากการเขียนคำพิพากษามีจุดบกพร่อง

ไม่สามารถที่จะไปก้าวไก่การตัดสินของผู้พิพากษาได้
ไม่สามารถไปแทรกแทรงการทำงานได้

ก็สามารถจะยืนยันความเห็นของตนเองได้
สำหรับในภาคเก้าเนี่ยมีคดีความมั่นคงจำนวนมาก
การที่อธิบดีมีอำนาจในการตรวจสำนวน
และทำความเห็นแย้งเป็นเรื่องปกติในกระบวนการทำงาน
โดยในกรณีของนายธนากรนั้นก็เป็นผู้พิพากษา
เรื่องของพิพากษายกฟ้องในคดีนี้เนี่ย
แสดงให้เห็นว่าไม่มีใครไปแทรกแซงคดีได้นะครับ
ส่วนทางด้านของนายวันมูฮัมหมัดนอมธา
ได้เข้าเยี่ยมอาการนายธนากรที่โรงพยาบาลค่ะ

มีอาการดีขึ้นรู้สึกตัวโต้ตอบได้เล็กน้อย
ซึ่งตัวเองก็ได้ให้กำลังใจด้วยนะคะ
ด้านนายปียบุตรแสงกระดกกุลค่ะเลยค่ะ

มีการนำเรื่องราวของพักอนาคตใหม่
เชื่อมโยงกับเหตุพยายามฆ่าตัวตาย
ของผู้พิพากษาสารจังหวัดยาลานะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ
นายคณากรก็คือผู้พิพากษาไปร้องเรียนมาหลายที่
ถึงคดีที่เพิ่งตัดสินไป
ทั้งสื่อมวลชนทั้งสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงพักอนาคตใหม่
นักข่าวไปถามคุณปิยบุตรค่ะ

ถึงกรณีที่สังคมและหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเชื่อมโยงถึงการเมืองหรือเปล่า
คุณปิยบุตรย้ำว่าไม่อยากให้สังคมพุ่งเป้าไปที่ประเด็นการเมือง
แล้วมองว่าคงไม่มีใครเอาหน้าที่การงานและชีวิตตัวเอง
มาเป็นเครื่องมือทางการเมือง
หลังจากนี้นะคะจะเตรียมดำเนินการจัดเสวนาศึกษา
ผลกระทบเกี่ยวกับการถูกแทรกแซงของกระบวนการยุติธรรม
เพื่อหาทางออกปัญหานี้ค่ะ
ขณะที่นายปรเมศวร์อินทรชุมนุมอธิบดีอัยการ
สำนักคดีอาญาธนบุรีค่ะ
มีการโพสต์ข้อความแสดงความเห็นผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว
โดยระบุว่าอย่ารีบวิจารณ์สิ่งที่เห็น
เพราะอาจเป็นภาพลวงตาหลายครั้งที่โอละพ่อ
ซึ่งนายปรเมศเนี่ยยังได้แสดงความเห็นเพิ่มเติมด้วยว่า
อยากให้นักกฎหมายทั้งหลายอ่านคำพิพากษาทั้งหมด

และการวิจารณ์หรือการแชร์และให้ความเห็นดังกล่าวทั้งหลาย
ควรให้ผู้ที่ปรากฏในคำพิพากษาได้มีโอกาสชี้แจงก่อน
เพราะเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนต่อองค์กรตุลาการและความเชื่อมั่น
ในกระบวนการยุติธรรมของประเทศได้ง่ายค่ะ